ซึ่งตลาดนัดประชารัฐวายุพักษ์
รักประชาชนก็จัดขึ้นเป็นครั้งที่ สาม
ซึ่งการร่วมออกร้านของพ่อค้าแม่ค้า
จากจะได้มีรายได้เพิ่มขึ้น
ก็ยังเป็นการขยายกลุ่มลูกค้าอีกด้วย
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
เป็นหนึ่งในสินค้าที่ร่วมโครงการ
ตลาดนัดประชารัฐวายุพักรักประชาชนครั้งที่ สาม
ที่ธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่ค่ะ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามที่เจ้าของฟาร์มร่วมออกงาน
โดยระบุว่าเป็นโครงการที่ช่วยเพิ่มรายได้
และขยายตลาดให้กลุ่มลูกค้าระดับ บี บวกหรือระดับกลางขึ้นไปด้วย
ยอดขายเพิ่มขึ้นเรามีลูกค้าจากหลากหลายอาชีพ
โดยเฉพาะถ้าไปตามธนาคาร
เราก็จะได้มีลูกค้ากลุ่มธนาคารเยอะมาก
เพราะว่ามันตอบโจทย์เรื่องสุขภาพได้ทั้งหมด
มันเป็นการทำให้เรามีตลาดเองปลูกเองจำหน่ายเอง
เพราะฉะนั้นผลผลิตในไร่ของเราก็ไม่ต้องไปเจอราคาที่กดราคาให้ต่ำ
รวมทั้งร้านอาหารผลไม้เครื่องดื่มรสชาติอร่อยราคาประหยัด
อย่างขนมไทยแม่แชล่มจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ดั้งเดิมจากรุ่นสู่รุ่นกว่า แปดสิบ ปี
เป็นการการันตีว่าตลาดแห่งนี้มีแต่สินค้าคุณภาพค่ะ
สำหรับครั้งนี้ธนาคารออมสินเปิดพื้นที่ให้ผู้ค้ากว่า หนึ่งร้อย ร้านค้า

ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้า
จะมีเงินสะพัดกว่า หนึ่ง ล้านบาท
โดยสินค้าที่นำมาก็จะมาจากตัวแทนที่เป็นลูกค้าของ ธนาคารรัฐวิสาหกิจต่างๆ
ที่อยู่ใน กระทรวงการคลังนะครับ
ซึ่งจำนวนรวมประมาณเก้าสถาบันนะครับ
ซึ่งก็จะมีสินค้าที่หลากหลายนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่เป็นประเภทอาหารหรือ หัตกรรม
หรือเป็นสินค้าโอท็อปนะครับที่มีคุณภาพ
ดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นการสร้างตลาดสร้างการรับรู้ของสินค้า
ที่เป็นสินค้าที่เราเริ่มจะพัฒนา
แล้วก็มีคุณภาพเพิ่มขึ้นเรื่อยนะครับ
จากการที่สถาบันการเงินของรัฐทุกแห่งได้ร่วมกัน
พัฒนาทั้งคุณภาพสินค้าบริการและก็ตลาด
ตลาดนัดประชารัฐวายุพักรักประชาชน
มีสถาบันการเงินของภาครัฐแต่ละแห่ง

โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจัดเป็นพื้นที่ให้แก่เกษตรกร
ผู้มีรายได้น้อยหาบเร่แผงลอย
ได้มีพื้นที่ในการสร้างรายได้ค่ะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน